ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณป้าคนนี้นะไปก่อเหตุขโมย
ขโมยมอเตอร์ไซค์ไปขโมยของของชาวบ้านมา
ทีนี้พอชาวบ้านเขาจะจับกลุ่มตัวป้าแกถือมีด
ถือมีดแล้วก็สายไปสายมาอย่างนี้
ได้แต่พูดว่าอะไรรู้ไหมฉันไม่ได้บ้า
ฉันไม่ได้บ้าฉันกินยาอยู่
แล้วดูค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามจะจับกลุ่มตัวค่ะ
นี่เนาะทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ตำรวจสายตรวจบางโบดบ่อไทยเนาะ

หนูกินยามาแต่หนูไม่ได้มีใบจิตเวชหรอก วางมีด วางมีดเขาจะคุยด้วย เวลากูไปแจ้งความทำไมพวกมึงไม่รับแจ้งกู จะเอาจะวางมีด

คุณผู้ชมตำรวจที่สพนาเฉลี่ยงนะ
แล้วก็ชาวบ้านที่หนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ย
เกลี้ยกล่อมคุณป้าคนนี้อายุห้าสิบสี่ปี
ป้าแกเนี่ยนะถูมีดปลายแหลมพูดจาวกวน
แล้วก็อ้างว่ากินยาอยู่
แต่ไม่ได้บ้าไม่มีใบจิตเวท
มีดปลายแหลมมาเห็นไหมชี้ไปมาแกว่งไปมาอยู่แบบนี้ค่ะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่เขาจะมานะเอาจริง
ชาวบ้านเขาก็แตกตื่นเขาก็ตกใจไง
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เขากลัวว่าอยู่ดี
ถือมีดอยู่จะพุ่งมาเข้าใส่จะมาทำร้ายคนอื่นหรือเปล่า
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะไปขโมยของ
ตามบ้านชาวบ้านตามร้านค้าแบบขโมยต่อเนื่องเลยค่ะ
ชาวบ้านก็ช่วยกันตามตัวแล้วมาเจอตัวคุณป้าคนนี้

ทีนี้ก็พยายามที่จะคุยแหละเพื่อให้ป้าแกมอบตัว
ป้าก็ไม่มอบตัวตำรวจก็เลยต้องเอาไม้งาม
เอาโล่มาเนี่ยบุกเข้าไปประชิดตัวจนคุมตัวได้
ชาวบ้านเขาบอกด้วยนะบอกว่าตอนกลางคืนน่ะ

ไปขโมยรถจักรยานของชาวบ้าน
นี่ขนาดรถจักรยานจอดอยู่ในหมู่บ้านนะคุณผู้ชมดูสิ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นไหมคะพอขโมยเสร็จแล้วปั๊บ
ขี่ไปตามถนนในหมู่บ้านแล้วหลังจากนั้นมาจอดที่ร้านค้า
ป้ามาทำอะไรอะป้ามาขโมยไม้กวาดของร้านค้าไป
ทีนี้พอเอาไม้กวาดไปเสร็จแล้วก็ปั่นจักรยาน
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้ยังไม่หมดไง
เพราะว่าป้าแกเนี่ยไปขโมยของที่บ้านของชาวบ้านอีกหลังนึง
แล้วชาวบ้านเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะว่า
ป้าคนนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็นหน้าเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าเบื้องต้นนะคะตำรวจเขาก็มีข้อมูล
เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นชาวอำเภอวังน้ำเย็นที่จังหวัดสะแก้ว
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเข้ามาในพื้นที่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ด้วยว่าอยู่ที่ไหน
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวผู้หญิงคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ก่อนที่สภนาเฉลียง
แล้วเดี๋ยวตามญาติให้มารับตัวต่อไปด้วย
แล้วที่แกบอกว่าอะไรนะไม่มีใบจิตเวทไม่ได้บ้า
อันนี้ก็ต้องเอาไปตรวจอีกทีนึงนะคะว่าเป็นแบบที่พูดจริงหรือเปล่า